สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ

ครับ ข้ามเพลงนี้ไปเลย
จะว่าดีก็ดีนะคะแต่ว่าก็แอบผิดหวังเนาะ

ไม่ได้ฟังเสียงคุณพ่อนักสู้ของเราเลยนะคะ
เสียใจแต่ว่าก็แอบดีใจ

มาต่อกันที่เพลงที่สองเลย

ถ้าเพลงนี้ทำได้ก็จะได้สองหมื่นบาทถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่สองมาเลยครับ
ยังไงกันนะคะคุณป่าอินโทรเพลงที่สองเนี่ยค่ะฟังแล้วก็ไม่คุ้นชินเลย
เทนรู้จักไหมคะ รู้จักครับรู้จักชอบครับเพลงนี้ชอบชอบฟัง ชอบด้วย

คิดว่าร้องได้ ทุกคำไหมฮะ ไม่ไม่มั่นใจครับ นะครับ
ถ้าเปรียบกันระหว่างเพลงนี้กับเพลงแรกเพลงไหนมั่นใจกว่ากัน
เพลงแรกน่ามั่นใจกว่า เพลงแรกมั่นใจกว่าแต่ว่าข้ามมาแล้วนะครับแหมน่าจะเอาข้ามมาไว้เพลงนี้
เราก็เลือกไม่ได้นะตัวช่วยยังเหลืออีกสองตัวครับคุณอุเทนตัดสินใจให้ดี

ขอร้องผิดพอนะตอนนี้เลือกไปแล้วแผ่นที่หนึ่งนะครับ
ตอนนี้เหลือแผ่นที่สอง สาม สี่ ห้า หก

ตัวช่วยของคุณอุเทนในเพลงที่สองนี้นะครับ

ร้องผิดได้หนึ่งคำ
ครับ เหมือนสั่งได้
เป็นไงฮะยังเหมือนเดิม
ยังตื่นเต้นตื่นเต้นจริง
นะขอให้ทำให้ได้นะครับ

ความกลัวมันเกาะกินใจอะค่ะ
เรื่องราวของครั้งที่แล้วก็ยังฝังใจอยู่เลยว่า
แม้ผิดตั้งแต่เพลงแรกที่ร้องเลย
ครั้งนี้ก็ต้องเป็นตกประมาทกันบ้างนะ

เพราะว่าแหมมันมีความฝังใจอยู่ครั้งที่แล้ว
เนื้อให้ดีนึกเนื้อท่อนแรกให้ดี
คุณอุเทนนอกจากกำลังใจที่ดีค่ะ

อย่าลืมค่ะพวกเราพร้อมที่จะหนุนหลังคุณอุเทนเสมอ
เอายัง
หายใจลึกแล้วไปต่อค่ะ ครับ ขอให้โชคดีนะครับ

มาถึงเพลงที่สองนะครับเพลงนี้มูลค่า สองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สองเพลงมาครับ
ขอให้โชคดีค่ะ
หัวใจเกินร้อย แต่มีปมด้อยเรื่องแฟน
จึงข้ามพรมแดน ฝ่าเหงาเดิมเดิม

สร้างฝันมาตามลำพัง ได้เพียงครึ่งทางวาดไว้
อีกครึ่งฝันมีคู่ใจ สร้างเองบ่ได้ดอกนา
เหมือนคนบนฟ้า ท่านคงรู้ว่าบ่ไหว

วตายจึงส่งเธอมาพบหน้า
อีกครึ่งทางฝัน ยืนยันกับอายได้
ช่วยเป็นจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายเติมใจหักมัน
ผู้บ่าวถนอมแค้นกำพร้าแฟนเหงามาเนิ่นนาน
หากเธอส่งยิ้มยืนยัน ปลายฝันมีทางไปถึง
ขอแรงสาวน้อยช่วยลบปมด้อยให้ใจ
อย่าให้ต้องอายคุยเรื่องหวานใจและอึ้ง
โปรดรับข้อความจากใจ ใส่ในห้องใจคำหนึ่ง
มีฝันของคนคนหนึ่ง

ยังรอพึ่งเธอ